ช่วงค่ำที่ผ่านมาหลายคนเกาะติดอยู่หน้าจอทีวีเกาะติดอยู่หน้าจอไทยรัฐทีวี
เพราะว่าลุ้นระทึกครับสำหรับความเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อวานนี้
กลุ่มรัศดรเนี่ยนะครับเขาเดินเท้าสี่ชั่วโมงจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เป้าหมายอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ไปหยุดอยู่ที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์
แล้วก็มีการเจรจากันยื่นหนังสือผ่านตัวแทนของรัฐบาลนะครับ
เรียกร้องให้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
ให้เวลาสามวันถ้าไม่ได้จะยกระดับการชุมนุมครับ
การชุมนุมของกลุ่มราศดร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวานนี้นะครับ
ให้ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ
แล้วประกาศแจ้งมวลชนในพื้นที่นะครับ
ให้เตรียมการเคลื่อนขบวนบุกธรรมเนียบรัฐบาล
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ชุมนุมส่วนใหญ่
ซึ่งเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาไปรวมกลุ่มกันที่
อนุสาวรีชัยสมรภูมิตามนัดหมาย

แล้วก็เคลื่อนออกจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
โดยมีจุดหมายที่ทำเนียบรัฐบาล
กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนออกมานะครับ
แล้วก็เดินไปตามถนนพญาไทยมุ่งหน้าถนนศรีอยุธยา
นาฬิกาสิบห้านาทีหัวขบวนไปถึงแยกพญาไทย
ปรากฏว่าไม่เห็นเขานานแล้วทนายนกเขาครับ
คุณนิติธรล้ำเหลือ ซึ่งเป็นทนายความกลุ่ม ค่ะ
พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจำได้ไหมครับ
เมื่อวานเนี่ยก็มีการมาเจรจากันตรงนี้นะคะ
ใส่เสื้อขาวเนี่ยใส่แว่นตาเนี่ย
สุดท้ายผู้สื่อข่าวรายงานว่าทนายนกเขา
เขาเดินมาขวางขบวนครับผู้ชุมนุม
แล้วก็ทำให้กาดมวลชนวิ่งกรูกันเข้าไปเลยครับ
แต่ก็ไม่ได้เกิดการปะทะใดนะฮะ
เพียงผลักดันให้ทนายนกเขาออกจากพื้นที่ไป
ไม่ให้กีดขวางการเคลื่อนขบวนของมวลชน
จากนั้นขบวนของมวลชนเคลื่อนต่อ
ผู้ชุมนุมนะครับเคลื่อนขบวนเดินเท้ามาเรื่อย
จนถึงถนนเพชรชบุรีช่วงแยกอุรุพงศ์ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ
แล้วก็มีการประจันหน้า
คราวนี้ประจันหน้ากับตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
ที่ตั้งแถวขวางเส้นทางนะครับ

ตำรวจได้ตั้ง ลวดหนามหีบเพลงนะครับ

ไม่ให้ผู้ชุมนุมสามารถเคลื่อนขบวนผ่านไปได้
แล้วก็ใช้เครื่องขยายเสียงประกาศ
บอกว่าขอความร่วมมือให้เคารพกฎหมาย
และขอความร่วมมือให้อยู่ในความสงบ

สมัยเรา เราออกไปทำข่าวนี้โดนไม่ได้เลยนะครับ ใช่ค่ะ
แต่แล้วก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นครับ
พร้อมกับรั้วรวดหนามที่กั้นนะฮะเอาออก
แล้วก็เคลื่อนขบวนประชิดแนวกำลังของตำรวจ

มีการยื้อยุดฉุดกระชากอยู่สักพัก
ก่อนที่ผู้ชุมนุมจะฝ่าแนวกั้นของตำรวจได้สำเร็จครับ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
เคลื่อนผ่านแยกอุรุพงศ์นะคะมุ่งหน้า
เป้าหมายคือธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
แต่ระหว่างที่กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวน
ผ่านแยกยมราชไปถึงโรงพยาบาลมิชชั่นเนี่ย
ตรงจุดนี้ค่ะเกิดการเผชิญหน้ากับตำรวจ
ชุดควบคุมฝูงชนสักประมาณ
ที่ตั้งแนวสกัดกั้นไว้บนถนนพิศนุโลก
ผู้ชุมนุมแนวหน้าซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะ
ได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้ว
พร้อมตะโกนบอกว่าเปิดทางให้เราเปิดทางให้เรา
ทำให้กำลังกองร้อยตำรวจค่ะที่สุดแล้วยอม
ยอมเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนผ่าน
โดยไม่ได้มีการปิดกั้นหรือขัดขวาง
เพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวะนี้ก็ไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
แนวหน้ากลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาถึงบริเวณสะพานชมัยมรุเชษ
ซึ่งเป็นที่ตั้งแนวสุดท้ายของตำรวจก่อนถึงธรรมเนียบรัฐบาล
เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมสกัดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยมีตำรวจควบคุมฝุงชนวางกำลังจำนวนหนึ่ง
แล้วมีการนำรถเมย์ขอสมกมาวางจอดขวางด้วยแบบนี้นะคะ

อกจากนี้ยังมีรถติดตั้งเครื่องขยายเสียงความถี่สูงจอดรอด้านหลัง
พร้อมกับทั้งวางแนวรั้วลวดน้ำแท่งบารีเออร์
แล้วมีรถฉีดน้ำแรงดันสูงสองคันเตรียมไว้ด้วย
แต่ก็ไม่ได้ใช้งานนะคะ
กระทั่งเวลาสองทุ่มสี่สิบสามนาที
กลุ่มผู้ชุมนุมได้ประกาศผ่านโทรโคงสื่อสาร
ไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บนถนนพิศนุโลกว่า
ผู้ชุมนุมเดินขบวนมาถึงธรรมเนียบรัฐบาล
คือเมื่อวานต้องยอมรับว่าแถวยาวมากนะคะ

ต้องไปยืนบนสะพานลอยนะคะแถวยาวมาก
ที่สุดแล้วก็ต้องมีการประกาศนะคะ
บอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บนถนนพิศนุโลก
ผู้ชุมนุมเดินขบวนมาถึงธรรมเนียบรัฐบาล

กลุ่มผู้ชุมนุมราศดรหกสามเข้าประกาศ

ข้อเรียกร้องที่หนักแน่นแล้วก็ยืนหนึ่งเลยคือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องลาออกเท่านั้น

ต้องปล่อยเพื่อนเราทุกคนที่ถูกจับกลุ่มตัวไปนะคะ
แม้ว่าช่วงค่ำที่ผ่านมา

จะได้มีการออกมาแถลงข่าวสักประมาณหนึ่งทุ่ม
บอกว่าวิถีทางต้องเข้าสู่รัฐสภา

พร้อมกับเตรียมจะยกเลิกพรกรฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะคะ

ผู้ชุมนุมก็ยังคงเคลื่อนทับไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ใช่ครับแต่ข้อเรียกร้องของ กลุ่ม ผู้ชุมนุมสละความ รู้สึกส่วนตัว
ต้องให้ท่านนายกออกภายในสามวันนะครับ
ทีนี้ต่อมาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบนะฮะ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ออกมาเป็นตัวแทนในการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุม
เพื่อขอเปิดพื้นที่ในการรับหนังสือร้องเรียน
แล้วก็ให้ผู้ชุมนุมนั้นอ่านแถลงการตามที่เตรียมมา
ยืนยันจะไม่มีการใช้รถน้ำแรงดันสูง

เพราะว่าตามที่นักข่าวเรารายงานก็คือมีรถน้ำไปจอด
สแตนบายเอาไว้ด้วยสองคันในพื้นที่แต่ว่าไม่มีการใช้นะครับ
ทางด้านของกลุ่มผู้ชมนุมเองก็ยอมรับข้อเสนอของตำรวจครับ
และเคลียร์พื้นที่ให้กับทางด้านของพลตำรวจโทษพระกระพงพงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมกับนายประทีปกิรติเลขารองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองก็เป็นตัวแทนจากรัฐบาลออกมา
หนังสือจากตัวแทนของผู้ชุมนุมนะก็เป็นหนังสือที่เตรียม ร่างมาให้กับท่านนายกลงนาม
หนังสือนั้นคือต้องลงนามลาออกจากตำแหน่งนะฮะ
ตรเอาไปยืนประกาศต่อหน้าผู้ชุมนุมด้วย
นะยืนยันเรียกร้องสามข้อเหมือนเดิมคือหนึ่ง

และสามคือการปฏิรูปสถาบัน

ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ถ้าไม่ออกต้องเจอการชุมนุมของราศดร

หลังจากนั้นเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับผู้ชุมนุมก็ได้มีการประกาศชัยชนะ
เพราะถือว่าการเคลื่อนขบวนมาทำเนียบเนี่ย

พร้อมทั้งประกาศยุติการชุมนุมไป

ที่มีข้อความว่ากลับบ้านแล้วพบกันใหม่

สีน้ำเงินน้ำเงินข้อความสีขาวเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าก็ยุติการชุมนุมไปสักประมาณสามทุ่มสามสิบห้านาที
ภาพที่เห็นทุกคนก็อะทยอยเดินกลับไป

หลังจากนั้นผู้ชุมนุมทยอยออกจากพื้นที่เดินทางกลับบ้าน
เจ้าหน้าที่เองก็ทำการเคลื่อนย้ายรถเมย์ออกไป
แล้วก็เก็บสิ่งกีดขวางออกไปทั้งหมด
ก่อนที่จะให้เจ้าที่สำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครต่าง
นำรถน้ำสองคันพร้อมด้วยรถกวาดถนนเข้าไปเคลียร์ทำความสะอาด
พื้นที่รอบธรรมเนียบแล้วก็เปิดการจราจรได้ตามปกติ
สักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ